แล้วก่อนครับ

สถานการณ์เปลี่ยน
ให้เข้าคนจะมาทานท้ายใหญ่มานะเพราะเข้าทางนี้เข้าไม่ได้รถไฟผ่านทางตัดทางอยู่
พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ตอะ
เพราะมันเกิดเหตุหมู่สองอะตรงนี้มันเป็นหมู่สิบเก้าที่มันชนมันหมู่สอง
นู่นลากไปนู่นนะเอ๊ะ